มาเริ่มข่าวแรกเขาก็บอกว่าดราม่าเลยนะคะ
ข่าวลือหึงออกมาจากกองถ่ายกันเลยทีเดียวค่ะ
นางเอกร่วมช่องไม่อยากจะร่วมงานด้วย
จะเป็นยังไงเป็นแบบที่เขาว่าจริงหรือเปล่า
ติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยนะคะ

เขาบอกว่าหล่อแผลงฤทธิ์ค่ะ
นางเอกก็หน้าตึงไม่ขอร่วมงานด้วยเหมือนกัน

ถึงขั้นที่ว่าสั่งช่างภาพกองถ่าย
ลบรูปโปรโมทละครนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าหลายคนก็เคาะกันมาว่า

นี่แหละฝ่ายหญิงออกมาเคลียร์กันแล้ว

ส่วนฝ่ายชายเองก็พูดตรงกันค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรราบรื่นดีทุกอย่างนะฮะ

คุณแอนดริวเขามีข้อจำกัดพอตัวเหมือนกัน
ที่สำคัญคือไม่ชอบให้ใครมารบกวน
หรือว่าถ่ายรูประหว่างทำงานนั่นเองค่ะ
เหมือนที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการถ่ายรูประหว่างทำงาน
ซึ่งสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีเรื่องนี้
แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางทีเวลาทำงานและงานของเรามันต้องการ
แล้วพออะไรที่มันจะเป็นอุปสรรคในการทำงานเราก็จะขอ
มันเป็นเรื่องปกติในการทำงาน
ที่เป็นมารยาทสากลทั่วไปจริงนะครับ
แต่ผมไม่ได้มันคงเป็นเรื่องไปมากกว่า

โอ้งานผมมันไม่ได้ง่ายสำหรับผมนะครับ
ดูแล้วมันเหมือนง่ายแต่ว่าผมว่ามันยากสำหรับผม

สำหรับผมผมต้องใช้ความพยายามเยอะแล้ว
แล้วผมก็เห็นว่าแม้กระทั่งกับผู้จัด
กับพี่นกหรือกับพี่กุ้งหรือกับใครก็แล้ว
แต่อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในการทำงาน

เพื่อเราจะทำงานโดยที่ไม่ต้องพวงอะไร

ถ้ามันเป็นเรื่องแบบเฮ้ยผมไม่ชอบทุกคน

ถือว่าเป็นมารยาทในการทำงานร่วมกันอย่างที่แอนดริวบอก
เพราะว่าบทแต่ละบทของแอนดริวที่ได้รับ
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามกันก็ถือว่าค่อนข้างเป็นบทที่ซีเรียส
ดราม่าน้ำตาคลอแล้วก็ต้องใช้พลังในการแสดงเยอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากว่าจะทำสมาธิมาได้
แล้วมาแชะนึงเนี่ยสมาธิหายทำไงล่ะ
เอาใหม่กันอีก ตอบคำถามสไตล์แอนดิวนั่นแหละนะคะตรง
รงแต่ว่าเคลียร์แล้วก็มีเหตุผลเป็นของตัวเองก็ตามที่เขาพูดเลยนะจ๊ะ ค่ะ